ที่เคยมีปัญหาเรื่องของขาดแคลนน้ำ

เป็นข้อร้องเรียนเรื่องของการขาดแคลนน้ำ
แต่ปรากฏว่างานวิ่งมาราทอนครั้งนั้นใช่
ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองอยู่เลยนะครับ
หาเงินเพื่อจะไปจัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์

จัดวิ่งตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา

มาดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะครับ
โดยก่อนหน้านี้นายกิติพัฒน์ชนสรานนท์ผู้จัดงาน
ได้ทำป้ายมอบเงินจำนวน สามล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า บาท
ให้แก่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
โดยระบุว่าหลังจากที่หักค่าใช้จ่าย
จากรายได้ทั้งหมดจากการวิ่งที่จะได้มา หกล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
หากค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือสามล้านสี่แสนกว่าบาท
จะมอบให้แก่ทางโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลยืนยันว่าได้รับเงินจากผู้จัดงานวิ่ง
เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่น กว่าบาท
และเงินที่ประชาชนบริจาคจากการประชาสัมพันธ์อีก สี่แสนห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง
รวมแล้วเงินที่โรงพยาบาลได้รับทั้งหมดแค่หนึ่งล้านกว่าบาท
เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าทาง จังหวัดเนี่ยต้องเข้ามา ตรวจสอบดูแลด้วยนะครับ
แล้วก็ต่อมาทางนายกิติพัฒน์ชนสรานนท์พร้อมด้วยหญิงสาวสองคน
อ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของโครงการวิ่งได้เข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรี
ท่านรองที่ชื่อว่าเรือโทสัตวรรษอนันตกูล
โดยมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมและผู้เกี่ยวข้องพูดคุยสอบสวน
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง ก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
โดยนายกิติพัฒน์ได้เปิดเผยยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็ยอมรับว่ามีนายทงชัยหรืออาจารย์ตุ๊กอยู่เบื้องหลังทั้งหมด

ผมเป็นเพียงร่างทรง มีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ชื่ออาจารย์ตุ๊ก ค่ะ
อาจารย์ตุ๊กจัดการเองทั้งหมด
แต่ให้ตัวผมรับผิดชอบและเซ็นเอกสารต่างอยู่คนเดียว
เงินที่ได้มาก็ไม่ได้อยู่ในบัญชีของผม
เบิกจ่ายก็ไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบ
ก็ต้องไปถามกับอาจารย์ตุ๊กหรือนายทงชัย
ซึ่งเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง

ฟังเสียงเขาแล้วกันนะครับ เอกสารที่ที่ที่จัดทำขึ้นนะครับ ก็มีท่านอาจารย์ตุ๊กหรือคุณธงชัยครับ เป็นท่านเป็นคนออกเอกสารให้ผมมาในวันนี้ครับ แล้วอาจารย์ มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงครับ ก็ท่านอาจารย์ตุ๊กเป็นส่วนที่ดูแลรับผิดชอบ
ทั้งหมดและตัดสินใจทั้งหมด ทางด้านของนายไพบูลย์แย้มเอม

ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ยังตัดสิน
ใครเป็นผู้ผิดผู้ถูกไม่ได้

ก็จะมีความผิดฐานช่อกงประชาชน

ก็คือผู้ที่เข้าร่วมวิ่งการกุศล

ซึ่งสามารถแจ้งความได้ที่สภ.พื้นที่เกิดเหตุนะครับ

ที่บอกว่าเป็นคนชักยายอยู่เบื้องหลัง

ที่จะต้องติดตามตัวอาจารย์ตุ๊กหรือนายทงชัยมาสอบสวน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องตามที่นายกิติพัฒน์อ้างหรือไม่ต่อไปนะครับ
จำได้ไหมฮะวันที่นายกิติพัฒน์ไปพบเจอรองผู้ว่า
ราชการจังหวัดชมบุรีออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
สื่อมวลชนก็พยายามซักถามแบบว่าถามตรงนะ
เอาเงินเขาไปโกงเขาหรือเปล่าโกงโรงพยาบาลหรือเปล่า
นายกิติพัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแถลงพร้อมกันกับทุกฝ่าย

แต่ท้ายที่สุดเมื่อวานออกมาเป็นแบบนี้
ออกมาพูดว่าตัวเองเป็นเพียงร่างทรงและมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง
ก็คืออาจารย์ตุ๊กตอนนี้นะครับทางจังหวัดนะคุณ
หน่วยงานของจังหวัดนะฮะที่ร่วมกันในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งครั้งนี้
แล้วก็ร่วมกันในการมอบเงินบริจาคให้กับกิจกรรมครั้งนี้

เพราะศูนย์ดำรงธรรมเขาเชิญทุกฝ่ายมาพูดคุย
เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องนี้ให้ได้นะครับ